ผมก็เป็นไม่ใช่นักร้องผมเป็นนักฟ้อง

คือนำเรื่องทุกข์ร้อนของชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหาย

จากการใช้อำนาจรัฐเนี่ยนะฮะมาฟ้องคดีให้กับชาวบ้าน
ณปัจจุบันเนี่ยผมว่าสี่ห้าพันคดีไปแล้ว

ก็ฟ้องคดีให้กับชาวบ้านมาทั้งมาโดยตลอด
แล้ว ก็ปรากฏเป็นข่าวในคดีความที่ผมชนะคดีก็หลายเรื่องนะครับ ครับอืม

แต่พอไปฟ้องคดีส่วนใหญ่ก็ฟ้องสารปกครองเป็นหลัก

ใช่ฮะลองคิดดูสิฮะฟ้องสารปกครองซึ่งก็ต้องฟ้องหน่วยงานรัฐ
เราก็จะเห็นความไม่ถูกต้อง
รัฐที่ไม่เป็นธรรมกับประชาชนมาโดยตลอด ครับ
มันก็มันก็เก็บอยู่ในความรู้สึกของเรามาโดยตลอดฉะนั้น
พอเรามาเห็นบางเรื่องบางราวที่มันไม่ถูกไม่ต้อง
เราก็คิดว่าเฮ้ย ดีกว่าไปฟ้องร้องก็คือไปร้องเรียน
หน่วยงานที่เขามีอำนาจโดยตรงไม่ดีกว่าหรือนะฮะ

เพราะณวันนี้เราก็มีองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่นี้อยู่แล้ว
ตามรัฐมนูลตั้งแต่ปี สี่สิบ เป็นต้นมา
ทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินทั้งปปชนะครับ
ทั้ง คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ

เขาก็พร้อมที่จะรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน

ผมไม่ใช่เป็นคนที่นั่ง เขาเรียกไงงอมืองอเท้า
จับเจ้าจับจุกนะครับมีเรื่องราวอะไรมาก็มาระบาย
เนี่ยพอรับรู้เรื่องเรื่องราวมาแสวงหาข้อมูล
รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ไปร้องเรียน
นะมันจะได้คลายความอึดอัด ของเราหรืออัดอั้นของเราไปนะครับ
โอเคเราได้ร้องเรียนเรื่องนี้ไปแล้วแล้วก็ให้หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้อง
มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราร้องเรียนก็จบกันไปแต่ว่าถ้ามันใช่เขาก็ดำเนินการตามคันลองของเขาต่อไปมันก็จะได้สิ้น
หลายคนก็สงสัยบอกอ่าแล้วพี่ รายลงรายได้พี่มีเงินดงเงินเดือนมีรายได้อะไรที่ไหนยัง
คนที่ผมฟ้องร้องให้เนี่ยเขาก็มีสินน้ำใจในการที่จะช่วยเหลือผม
ให้เป็นค่ารถค่าน้ำมันรถค่าอาหารการกินเขาก็ช่วยผมมาโดยตลอดอย่างนี้

เป็นทนายความนักธุรกิจมีกิจการส่วนตัวอะไรไม่มีเลย
มีฮะไม่มีฮะผมทำหน้าที่ฟ้องคดีให้ชาวบ้านทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งแผ่นดิน

ร้องก็โดยเฉลี่ยปีก็ประมาณร้อยเรื่อง
ร้องมาโอ้ก็น่าจะกี่เรื่องแล้วเนี่ย
ก็เฉลี่ยปีละร้อยเรื่องโดยเฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณสักสิบเรื่องถ้าเอามาเอฟเรสเอามาเฉลี่ยนะ
แล้วมันมีรายด้งรายได้พอกินพอใช้เหรอพี่ลูกเมียครอบครัวมันต้องเดินทาง
ดีความผมเนี่ยต้องขึ้นศาลเกือบทุกวัน อ่า แต่มันไม่เป็นข่าวเนี่ยฮะเวลาผมไปศาลนะ แล้ว

ลาไปศาลก็ดูฮะ เวลาเวลานักกฎหมายทนายเขาไปศาลเขาก็

แต่ผมเป็นนักกฎหมายผมเรียนนิติศาสตร์จบนิติศาสตร์มาแต่เพียงเพียงแต่ว่าผมไม่มี ใบอนุญาต
เพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ใบอนุญาตเพราะว่าถ้าผมมีใบอนุญาตผมอาจจะไม่สามารถใช้วิชาชีพได้
เพราะว่าเสี่ยงต่อการถูกถอดถอนใบอนุญาตเพราะว่างานผมเนี่ยมันงานสุ่มเสี่ยงประเภทนี้มาโดยตลอด
สมมุติว่าถ้าผมมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วผมมาขอให้คุณศรีสุวรรณช่วย
คุณศรีสุวรรณก็ไปช่วยดำเนินการ จะไปฟ้องหรือไปร้องก็แล้วแต่ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวก็จะมีทนายความมาช่วยทางคดี อันนี้เป็น หลัก ไม่ไม่ คือคือถ้า
คือถ้าเป็นสารปกครองมันไม่จำเป็นที่จะต้อง เป็นศาลปกครองใช่ไหมเฉพาะศาลปกครอง
ไม่จำเป็นต้องเป็นทนายความเป็นเพียง ผู้รับ มอบอำนาจก็สามารถดำเนินคดีได้อยู่แล้วอ่าอ่าเป็นศาล ปกครอง
แล้วผมเป็นนักกฎหมายผมก็ทำได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ทำมาเนี่ยสี่พันห้าพันคดีจนทุกวันนี้ปีละร้อยคดีเนี่ย ใช่ฮะส่วนคดีความ
ช่วยเหลือมา ส่วนคดีความที่เป็นคดีแพ่งคดีอาญาที่มีคนมาร้องขอให้ช่วยเนี่ย
ผมก็มีทีมทนายของผมอยู่แล้วที่จะช่วยรับคดีพวกนี้ไปทำ
เพราะฉะนั้นท่านที่สงสัยว่าเอ๊ะตกลงพี่ศรีเขา ทำมาหากินอะไรเนี่ยวันแบบโอ้โหไปยื่นเรื่องร้อง
ก็ทำอาชีพร้องจริงจริงอะ ใช่ไหม ถูกต้อง ร้องกับฟ้อง
ทำอาชีพร้องกับฟ้องจริงๆอันนี้ อันนี้ผมพูดไม่ผิดนะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี ถูก ต้องครับ ใช่ครับ